เรื่องราวเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับด่วนฮะรวบแล้วครับ
สองรายแก๊งอุ้มคนจีนจับซ้อมยัดกล่องนะครับ
ว่าเนี่ยไม่สามารถติดต่อในหวังครับเพื่อนชาวจีน
เป็นเวลาหลายวันนะครับกระทั่งผู้เสียหายเนี่ยได้ติดต่อกลับมา
โดยได้วีดีโอคอลมาพร้อมกับบอกว่า
ไม่ต้องไปแจ้งความเดี๋ยวคนร้ายจะปล่อยตัว
ถ้าโอนเงินมาเหมือนในหนังเลยนะฮะ

พบว่าบริเวณใบหน้ามีร่องรอยบอบช้ำนะครับ
เกิดความไม่สบายใจกลัวเพื่อนจะถูกฆ่าครับ
จึงได้ตัดสินใจเข้าแจ้งความครับล่าสุดครับ
พลตำรวจตรีนะครับนพสินนะฮะภูลสวัสดิ์ครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าจากแนวทางการสืบสวน
พบว่าในหวังคนนี้เนี่ยผู้เสียหายเนี่ย
ที่ถูกอุ้มเนี่ยมีแฟนเป็นหญิงไทยครับ
อดีตนางงามเวทีดังชื่อย่อนอหนู
ซึ่งคบกันมาเป็นระยะเวลากว่า หนึ่ง ปีนะครับ
แล้วก็ได้มีการเลิกลากันไปสามเดือนก่อนที่จะกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่ง
โดยผู้หญิงเนี่ยทราบว่าชายชาวจีนคนนี้เนี่ย
มีเงินแล้วก็ทรัพย์สินนะครับเป็นจำนวนมาก
แล้วก็เป็นคนกลุ่มจีนสีเทาครับมีหมายจับจากทางการจีนด้วยนะครับ
เชื่อว่าคงไม่กล้าไปแจ้งความจึงได้วางแผนกับชู้นะครับ
ซึ่งเป็นชายไทยครับนะฮะชักชวนกันก่อเหตุ
นี่ครับเรื่องสำคัญอยู่ตรงนี้ว่าเลิกลากันไปแล้ว
นี่ไปรวมชักชวนกับชู้นะครับก่อเหตุเลยนะฮะ
กระทั่งเมื่อวันที่สิบสี่เมษายนเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครับ
กลุ่มชาวไทยประมาณสามคนได้เดินทางมาที่คอนโดมิเนียมย่านสาธรณ์
ซึ่งเป็นคอนโดที่ผู้เสียหายพักอาศัยแล้วก็ใช้คีย์การ์ดนี่แหละครับ
แฟนสาวมอบไว้ให้ขึ้นไปที่ห้องครับ
ก่อนจะล็อกตัวชายชาวจีนคนนี้เนี่ยจับมัดมือมัดเท้าขังไว้ในห้องครับ
จากนั้นก็ได้มีการใช้โทรศัพท์ของผู้เสียหายโทรคุยกับรอปภข้างล่าง
ขอยืมรถเข็นขนของจากนั้นเนี่ยหนึ่งในผู้ก่อเหตุครับ
ออกไปซื้อรังพลาสติกขนาดใหญ่ก่อนที่จะนำผู้เสียหาย
ใส่กล่องพลาสติกยกใส่ขึ้นรถครับแล้วก็ขับออกไปจากคอนโด
ไปขังไว้ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันอีกหนึ่งคืน
เมื่อถึงที่บ้านพักเนี่ยได้ข่มขู่แล้วก็ซ้อมทำร้ายร่างกายผู้เสียหาย
ก่อนที่จะวีดีโอคอลไปหาเพื่อนของผู้เสียหายบอกว่าไม่ให้แจ้งความกับตำรวจนะครับ
จากนั้นเนี่ยบังคับให้โอนเงินเข้าบัญชีผู้ก่อเหตุที่ชื่อนายกบ
จำนวนสองครั้งครั้งแรกจำนวนสองล้านบาทครับ
ต่อมาครั้งที่สองโอนเพิ่มอีกเก้าแสนบาทแล้วก็โอนครั้งที่สามเป็นบัญชีของหญิงไทยอีกคนนึง
จำนวนกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านบาทนะครับรวมเป็น สามจุดเก้าสาม ล้านบาท สามล้านเก้านั่นเองนะครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยสามารถอายัดเงินได้จำนวนสองล้านสามนะครับผมนะ
เมื่อผู้ก่อเหตุได้เงินตามที่ต้องการแล้วทำทีจะมาปล่อยตัวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ตำรวจก็ได้ติดตามกระทั่งพบตัวจึงได้ทำการเข้าช่วยเหลือครับและเข้าจับกลุ่มตัว
ผู้ต้องสงสัยเป็นชายชาวไทยได้หนึ่งรายนั่นก็คือนายกบนั่นเองครับ ต่อมาครับมีการขอหมายจับผู้ก่อเหตุอีกสี่รายครับ
เป็นชายสาม แล้วก็หญิงอีกหนึ่งครับซึ่งต่อมาสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหา
ชายเพิ่มได้อีกหนึ่งรายครับส่วนแฟนสาวอดีตนางงาม
เวทีชื่อดังเนี่ยอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลออกหมายจับนะครับ
หลังสอบสวนพบว่าเป็นผู้ให้ข้อมูลและร่วมกันวางแผนลักพาตัว
ใช่ฮะดูฮะ ยี่สิบกว่ายี่สิบ ใช่
กว่ายี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบเจ็ด
สูงสุดนะยี่สิบแปด สูงสุด ยี่สิบแปดมากสุดนะฮะนะครับผมนะฮะ
เขาบอกว่าหญิงสาวคนนี้เนี่ยมีการร่วมวางแผนลักพาตัวเรียกค่าถ่ายในครั้งนี้ด้วย
นอกจากนี้เนี่ยการสอบสวนยังพบว่าหญิงรายนี้
คบหาดูใจกับนายกายหนึ่งในผู้ต้องหา

ครั้งที่แล้วที่แบบฆ่าแล้วหั่นศพอะ

อันนั้นก็เป็นนักเรียนนะ

เพราะส่วนใหญ่ถ้าเป็นวัยรุ่นคนจีนทุนสีเทา
ก็จะเป็นวัยที่แบบประสบความสำเร็จเร็วมีเงินเยอะ
ก็จะเป็นวัยรุ่นทั้งนั้นอย่างที่เป็นข่าว
ของขบวนการของคนไทยก็เป็นวัยรุ่นหมดเลย
อย่างที่มดดำบอกมากสุดเนี่ยอายุยี่สิบแปดปี
ส่วนผู้เสียหายชาวจีนครับหลังที่ถูกช่วยเหลือ
ตรวจสอบประวัติจากตำรวจตรวจคนเข้าเมือง

พบว่าผู้เสียหายรายนี้เนี่ยเป็นผู้ต้องหาในคดีช่อโกงครับ
มูลค่า สิบสอง ล้านหยวน หรือ ราวๆประมาณหกสิบ ล้านบาทครับมด หกสิบ ล้านบาทไทยสิบสอง ล้านคูณหกสิบล้าน
ซึ่งทางการจีนได้ออกหมายจับไว้แล้วนะครับ
ทำให้เดินทางเข้าประเทศไทยได้โดยไม่มีประวัติหมายจับนะครับ
ซึ่งขณะนี้ได้กักตัวไว้ที่ตมเตรียมผลักดันออกนอกประเทศต่อไปครับผม
กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา